ว่าเป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตค่ะ
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์นั้น
อาจจะมีการทุจริตในเจ้าหน้าที่ระดับล่าง
ขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นะคะ ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกคำพูดค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าพร้อมรับผิดชอบทุกคำพูดที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏ
พร้อมชี้แจงว่าเป็นเพราะสื่อมวลชนลงข่าวผิดพลาดทั้งที่ไม่ได้พูดเรื่องนี้
และจะมากล่าวหาว่าตัวเองไม่มีความรับผิดชอบคงไม่ได้
จริงอยากจะพูดสักนิดหน่อยเรื่อง คือความจริง
ว่าสื่อ สื่อลงผิดพลาดอะไรใช่ไหม ทำนองนี้นะ
ความจริงวันนั้นมีนักข่าวอยู่คนเดียวที่ถามผม
ผมกำลังจะไปขี่จักรยาน ผมก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไร
พูดแค่ว่า อะไรก็ไปดูเรื่องเก่า แต่ทำไมมันออกมาว่าผม
ผมปฏิเสธกล่าวหาว่าสื่อไม่อะไร
ผมไม่ได้ผมไม่ได้พูด ออกไปนั่นได้ไง
นอกจากนี้ยังปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะ
ว่าได้พูดคุยทำความเข้าใจกับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วหรือไม่
นายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดเรื่องดังกล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

และหลังจากนี้จะไม่ขอกล่าวถึงเรื่องนี้แล้วค่ะ
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า
ได้พูดคุยกับพลเอกภัยบูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยพลเอกภัยบูลระบุว่าพบการทุจริต
แต่ไม่ได้หมายถึงตัวโครงการหรือพลเอกอุดมเดชแต่อย่างใด
แต่อาจจะมีการทุจริตจากเจ้าหน้าที่ระดับล่าง

ว่า ว่าไม่มีใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นโครงการราชภัฏก็เป็นโครง
การที่เคลียร์ แต่ว่าในในโครงการนั้นน่ะในโครงการในเรื่องของไป มีใครข้างล่างทำอะไรก็กำลังสอบอยู่นะครับกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ทางกระทรวงกลาโหมครับ กระทรวงกลาโหมซึ่งทาง พลเอกชาญชัยก็เป็นคนทำอยู่เขาก็ตรวจสอบไม่ได้บอกว่าคนไหนผิดคนไหนถูกเขาตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงตรงไหนบ้าง
แต่ก่อนหน้าที่กระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์นะคะ
จริง และยังมีการระบุด้วยค่ะ

ก็เตรียมดำเนินการทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น ผู้ปฏิบัติเขาบอกทุจริตมันจะไม่เจอไม่ได้หรอก

ก็คนทุกคนรู้ว่ามันมีทุจริต
แล้วจะบอกไม่เจอทุจริตได้อย่างไรแล้ว

บอกพี่น้องประชาชนได้เลยว่าโครงการนี้มีทุจริต
เพราะผู้ที่รับผิดชอบไปชี้แจงเองว่ามีทุจริต
แล้วผมไปตรวจแล้วบอกไม่ทุจริต

เรื่องของผลการสอบของกระทรวงกลาโหม

ภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ